ด้วยทันที ในหลาย ๆ อย่าง
ค่อน ข้างมี ความเครียดในตัวเองสูง อ่า อ่า

ถึงขั้นที่ว่ามีช่วงที่แบบขึ้นเวที

ฉันจะขึ้นเวทีทำไมเนี่ยฉันเหนื่อยมากเลย
ครับ ฉันฉันขึ้นแล้วไม่มีความสุขอะตอนนั้น

จิตใจคือไม่รู้ตัวว่าตอนนั้นมี

แล้วแต่รู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะไม่โอเค
ถ้าทุกคนคิดภาพไม่ออกคิดถึงเวลา

ร้องไห้หนักมากกรี๊ดออกมาทุกอย่างอะไรเงี้ย

มั้งไม่รู้ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวว่าเราเก็บอะไรไว้ ค่ะ

ในการที่จะแบบมันมันต้องด้วยเรื่องร่างกายด้วย

ใช่ใช่

หนูร้องไห้ประมาณสิบห้านาทีที่แบบกรี๊ดตลอดเวลา
ร้องไห้ในการร้องไห้

หนูเลือกไปต่อและหนูทำกับมันเต็มที่

กินข้าวอย่างเต็มที่ happy เล่นเกม

แต่ ที่สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะเรื่องอาจจะหายไปจากโซเชียลหรือเปล่า

จะไม่จะไม่ทำงานตรงนี้แล้ว

มีแฟนๆที่เขาส่งหนูมาขนาดนี้

ยังไม่อยากหายไปให้เขาแบบ

สักเล็กน้อยต่อคนหนึ่งคน
คน สิบคนอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะมีผลงานอยากจะ
อยากจะเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจอยู่